My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว

รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

บ้านประจันบาน แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ
อ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ

เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
กลับมาพบกับพวกเราสองคนนะคะ
ทุกวันพุธพฤหัสศุกร์แบบนี้นะคะ

ทีมน้องน้องแอนน้องปุ๋ยไฟล์นะคะ
สอนทำเครื่องประดับผ้าลูกไม้เนี่ย

แต่วันนี้เนี่ยนะอิ่มตาอิ่มใจไม่แพ้กันค่ะคุณน้องค่ะ

นี่เลยค่ะผู้ชายในฝันนะคะ

ตัวยาว ตัวยาว สูงยาวขาวดี

พูดเก่งน่ารักตีก๊อฟเก่งด้วย
อุ้ยชอบมากแต่ของพี่กาวก็ไม่น้อยหน้านะ

แต่แดแดแดแดแด แดแดแดแดแดแดแด ไม่ต้องไม่ต้อง
นี่ไม่ทราบว่าจะมาเล่าบัวกระทิงที่ไหนคะเนี่ย
ผ้าชมพูขนาดนี้แล้วทำอะไรอย่างนี้
มันเป็นเมจิกค่ะ

ผ้าผ้านี้มันสามารถแบบว่าเสกอะไรได้หรือเปล่าคะ
ผ้าผืนเดียวผืนนี้เนี่ยสามารถเช็ดเมคอัพได้

จุ่มน้ำอุ่นก็เช็ดออกเกลี้ยง

ช่วงแม่บ้านติดเรท
พูดเลยว่าวันนี้นะคะพี่กาวจัดเต็มแน่นอน

มันหมดยุในการด้วยแบบว่าใช้แล้วทิ้งแล้ว

เพราะว่ามันเปลืองต่อทรัพยากรธรรมชาติ

ใช่ซึ่งสิ่งที่พี่กาวจะนำมาเสนอในวันนี้นะคะคุณน้องไอซ์แล้วก็คุณพี่พี่ทั้งหลายค่ะ
มันคุ้มค่ามากเลยเพราะว่าจะนำกลับมาใช้ใหม่ได้

วิวัฒนาการกำจัดหน้าเยิ้มด้วยฟองน้ำซับมัน
เฮ้ยอยู่ดีเขาซับหน้าโดยฟองน้ำเหรอ?

เพราะว่ากระดาษซับมันใช้แล้วทิ้งใช่ไหมล่ะ
แล้วก็แบบอันนี้เนี่ยพอเปิดมาปุ๊บมันจะเป็นฟองน้ำแบบนี้

นุ่มมากเลยนี่คือฟองน้ำซับมันค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ไม่ต้องใช้กระดาษน้ำมันให้มันเปลืองอีกต่อไปแล้วนะคะ
อะป้าพิมพ์ค่ะ นะ
ถึงเวลาลองของแซ่บแบบนี้แล้ว
บอกไอซ์กับพี่กาวหน่อยสิคะว่ามันเจ๋งหรือเปล่า

สวยแซ่บเวอร์ by ป้าพิม สวัสดีค่ะนางหอมน้องไอซ์ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่วง

เกี่ยวกับด้านความสวยความงามทุกวันนี้ไปเร็วมากเลย
โดยในพศนี้เนี่ยมันมีอะไรใหม่ให้เห็นได้กันทุกวันเลยนะคะ
ในวันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องเคลียร์หน้าให้ปิ๊งรับความสวยกันนะคะ

คือเขาเป็นฟองน้ำที่นำมาใช้ซับมันบนใบหน้าของเรา
แต่ว่าสามารถที่จะซักได้นะคะทำ
ใช้ได้หลายครั้ง ในหนึ่งตลับสวยๆของเขาที่เป็นรูปหยดน้ำเนี่ยนะคะ มีด้วยกันทั้ง
หมด สอง ชิ้นนะคะ หนึ่ง ชิ้นเนี่ยเขาบอกว่าใช้ได้นานถึง หกสิบ วันทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเรียกว่า หนึ่ง ตลับเนี่ยใช้ได้กันประมาณ สี่ เดือนเลยนะคะ

จะเป็นลักษณะคล้ายกันกับตลับแป้งนะคะ

ด้านในจะเป็นตลับที่มีกระจกด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่ากระจกใหญ่ทีเดียว
ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะส่องหน้าตัวเองไปนะคะ ซับไปได้ด้วยเลยนะคะ
นี่ค่ะจะเป็นหน้าตาของตัวฟองน้ำดังกล่าวนะคะ

คือแบบว่าสาวคนไหนเห็นก็ต้องใจละลายนะคะ

ทำให้สะดวกต่อการพกพานะคะ
เวลาซักแล้วเนี่ยก็แห้งง่ายนะคะ
ไม่ใช่ว่าแบบหูซักแล้วต้องรอไปนานกว่าเขาจะแห้งค่ะ
สามารถเอาไปใช้ต่อได้ในทันทีเลยค่ะ
พิมจะเริ่มด้วยการใช้ออยเนี่ยนะคะ
แต้มลงบนแก้มของพิมทั้งสองข้างเลย

เพื่อให้คุณได้เห็นกันนะคะว่าน้ำมันเนี่ยได้ถูกซักออกไปแล้ว

ขั้นตอนแรกพิมจะลง oil ที่ผิวพิมก่อนนะคะ
ตอนนี้ก็ลงออยที่แก้มทั้งสองข้างของพิมเรียบร้อยแล้วนะคะ

โดยที่วันนี้เนี่ยพิมจะใช้กระจกของเขาเองเลยนะคะ
ในการส่องหน้าภาษาเพราะกระจกของเขาบานใหญ่จริงๆค่ะ

เรามาดูที่ฟองน้ำด้านที่พิมใช้ซับหน้ากันนะคะ
ว่าไม่มีเครื่องสำอางติดออกมาเลยนะคะ
ส่วนที่แก้มข้างขวาของพิมเนี่ยนะคะ

แล้วก็เครื่องสำอางยังอยู่ที่เดิมนะคะ
ไม่มีขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไปไหนเลยนะคะ
โดยที่ไม่เก็บเครื่องสำอางเราขึ้นมาด้วยค่ะ
อันเดียวใช้ได้ประมาณครึ่งปีได้เลยนะตัวนี้

ครึ่งปีถือว่าเยอะมากเลยนะซับทุกวันก็แบบว่าถือว่าคุ้มสุดๆเลย
อันนี้คุ้มเหมือนกันใช่ไหมแต่อันนี้ก็คุ้ม
นี่ไงที่เราเล่นกันไงตอนแรกอะสีชมพูนี้

เป็นปียาวไปตลอดปีตลอดชาติตลอดปีถัดไปได้
พูดเลยจริงแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันไหมว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยมันจะเลิศแค่ไหน